ที่ชนบุรีมีลูกจ้างหญิงวัยสี่สิบห้าปี
เธอเคยถูกนายจ้างคนนี้นะครับให้ออกจากงาน
เธอก็เลยโกรธอดีตนายจ้าง
ปรากฏว่าบุกไปถึงร้านเบเกอรี่เลย
เพื่อไปทำร้ายร่างกายอดีตนายจ้าง

เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่นางสาววันเพ็ญวราน
นนท์นะฮะเป็นอดีตลูกจ้าง
เข้ามาในร้านเบเกอรี่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ยืนด่าโวยวายลั่นร้านเลยแล้วก็เข้าทำร้ายร่างกายเจ้าของร้าน
ก็คือนางสาวอิสรีอิสรีบุญอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับเจ้าของร้านโทรแจ้งตำรวจสภ.เมืองชลบุรีเข้าตรวจสอบนะครับแล้วก็
ร้านเองก็มีบาดแผลฮะรอยเล็บจิกข่วนตามแขนนะครับ นางสาวอิสรีเจ้าของร้านเบเกอรี่เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นกำลังจะเปิดร้าน
และปรากฏว่าอดีตลูกจ้างก็คือนางสาววันเพ็ญ
ที่เคยให้ออกจากงานตั้งแต่ปีใหม่แล้ว
เพราะมีอาการทางประสาทชอบทะเลาะกับคนในซอย
ทำให้หวาดกลัวจะเกิดปัญหากับทางครอบครัวของเธอนะครับ
ทำให้นางสาววันเพ็ญเนี่ยไม่พอใจที่ถูกให้ออกจากงาน ทีนี้ฮะเข้ามาหาเรื่อง ตัวของ นายจ้างนะเจ้าของร้านเบเกอรี่นะก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร ทีนี้ครับถูกนางสาว
วันเพ็ญจู่โจมเข้ามาใช้มือใช้เล็บ
จิกแขนกระชากเธอจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยกับชีวิต
แล้วก็ทรัพย์สินรวมถึงครอบครัวของเธอด้วย
หากปล่อยไว้แบบนี้นะครับ
ส่วนฝั่งผู้ก่อเหตุคือนางสาววันเพ็ญนะฮะ
เธอบอกโอ้โหเธอตอนนี้ชีวิตลำบากมากนะครับ
แล้วก็โกรธนะที่เจ้าของร้านเบเกอรี่ให้เธอออกจากงาน

หลังปีใหม่เธอเลยกลายเป็นคนตกงานไม่มีรายได้นะครับ
เพราะเธอเป็นหัวหลักในการทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียวนะครับ
ที่ผ่านมาเธอตั้งใจทำงานและช่วยเหลือมาตลอด
ทำงานตั้งแต่เช้าจนดึกถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย
ช่วยทำโดยไม่ได้ค่าแรงเพิ่มด้วย

บอกว่าทำแบบนี้เธอเองก็สุดทนเหมือนกันนะครับ
แล้วน้อยใจหรือยังไงครับ หนูก็แบบหนูก็คิดเนี่ยมันก็แป๊บไปเลย หนูว่าพี่ต้องเข้าใจความรู้สึกของหนู หนูช่วยเขาทุกอย่างนะ อืม เรื่องนี้ก็ต้องถึงตำรวจแล้วฮะตำรวจสภ.เมืองชลบุรีจะเชิญตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับถึงสาเหตุการก่อเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งแล้วก็ต้องตั้งข้อหาดำเนินการตามกฎหมาย